นี้เป็นการตอกย้ำคำพูดที่ว่าเราไม่ควรจะตัดสินคน
หรือมองคนแค่รูปลักษณ์ภายนอกหรืออาชีพเขาเท่านั้น
ผ้าคิริ้วห่อทองมีอยู่จริงคนเก็บของเก่าไม่ได้เป็นคนจนเสมอไป
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นอย่างไร

เป็นภาพของรถกระบะคันหนึ่งที่มีของเก่าเต็มกระบะแบบนี้แหละครับ
และมีผู้ชายคนหนึ่งเขาถ่ายไว้แล้วก็อธิบายแบบนี้บอกว่า
มีตะลุงคนนึงนะมาเก็บขวดขายตอนกลางดึกทุกวัน

ลอนนมเก่าที่ใช้แล้วบ้างที่เก็บเอาไว้ก็ให้แกเป็นประจำ
วันนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุเนี่ยเคลียร์บ้านเพื่อต้อนรับเพื่อนจะมาพักที่บ้าน
ก็เก็บของเสร็จปุ๊บจะทิ้งก็เสียดายก็เลยนึกถึงคุณตาคนนี้

ของมันเยอะหนุ่มคนโพสต์ก็เลยอาสาเอาของทั้งหมดไปส่งให้บ้านลุงแล้วกัน
คิดว่าน่าจะเป็นบ้านเก่าเก็บของเก่าขายเท่านั้น
อยากจะเอาของทั้งหมดกลับไปขายเองซะเลย

บ้านของนี่ฮะนี่คือบ้านของคุณลุงเก็บของเก่า

บ้านหลังใหญ่โตหรูหราติดแอร์
มีรถเก๋งจอดอยู่มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่
คุณที่ชูสองมือหลังกระบะนั่นใคร
ไอ้นี่แหละไอ้คนเก็บของ
คนนี้เอาของไปให้เขานี่แหละ โอ้โหใหญ่ กว่าบ้านผมอีก สุดท้ายเปลี่ยนความคิดเลย คือโอ้โหอย่างเงี้ยเหรอตั้งใจถ่ายเออ
ตอนแรกบอกว่าลุงน่าจะจนจนอะพอไปถึงโอ้โหบ้านหลังใหญ่กว่าคนที่เอาของไว้ให้ลุงขายอีกอะ

หนุ่มคนนี้ติดแฮสแท็กสอนใจคนแชร์โพสต์ของเขาเอาไว้ตอนท้ายด้วยว่า
อย่ามองคนเพียงแค่ภายนอกแล้วตัดสินเขาพร้อมแฮชแท็ก
คนรวยชอบทำตัวจน คนจนชอบทำตัวรวย โอ้โห้ อ้าวอย่าตัดสินคนแค่ภายนอก โอ
คุณผู้ชมคนเก็บของเก่านี่แหละของเขาแบบทรัพย์สินเขาเยอะเงินเขาเยอะ

คือจริงแล้วเนี่ยต้องยอมรับเหมือนกันนะว่าบางทีการแต่งกายมันอาจจะสื่อสารผิดพลาดได้
แต่สิ่งที่สำคัญคืออย่าดูถูกคน
ไม่ว่าเขาจะทำอาชีพอะไรเขามีเกียรติความเป็นคนเหมือนเรา
บางทีแต่งตัวมอมแมมเสื้อผ้าขาดควักเงินสดซื้อโทรศัพท์สามหมื่นก็มี
นี่แหละคุณลุงอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ